พูดถึงวงการแบตมินตันของไทยในขณะนี้
น้องเมย์ก็โชว์ฟอร์มดีได้แชมป์ที่อินเดียไป
แม้ว่าในสัปดาห์นี้นะครับจะพลาดท่าตกรอบแปดคนสุดท้าย

หลายคนก็หวังจะได้เห็นน้องเมย์สอง
ที่จะก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จในเวทีระดับโลก
น้องไอดินนะครับวัยเพียงแค่สิบขวบนะครับ
ซึ่งครอบครัวก็หวังที่จะสนับสนุนแบดมินตันอย่างเต็มที่
เพื่อที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับ
ติดตามรายงานได้จาก รายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
นี่คือโฉมหน้าของน้องไอดิน เด็กหญิงลลิตาสัตยธาดากูล
หนูน้อยนักแบดมินตันวัยสิบขวบ
ที่กำลังขมักเขม่นจัดเตรียมลูกขนไก่ก่อนออกไปฝึกซ้อม
แม่มองเผินๆช่างละไม้คล้ายเด็กผู้ชายเสียเหลือเกินนะครับ
ส่วนคนนี้ครับคือคุณอาร์ตคุณพ่อของเธอ
ที่มีความฝันอยากเห็นลูกสาวเติบโตเป็นนักตบลูกขนไก่ระดับโลก
ยอมทุ่มเทดูแลลูกเองทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินที่ทำเองกับมือครับ
รวมถึงอุปกรณ์การฝึกซ้อมและแข่งขัน
โดยเฉพาะไม้แบตที่คุณอาร์ตนั้นลงทุนซื้อเครื่องขึงเอ็นมาทำเอง
แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะปลุกปั้นน้องไอดิน
ให้ก้าวไปเป็นสุดยอดนักแบตระดับโลกให้ได้
เห็นอย่างนี้แล้วคงต้องมอบตำแหน่งสุดยอดคุณพ่อให้กับแกเลยล่ะครับ
คือผู้ปกครองทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้ปกครองของนักกีฬาแบดเนี่ย
เวลาเห็นนักกีฬาระดับโลกที่ตีเสร็จเกมนึงตัดเอ็นทิ้ง

ไปบอกใครก็ได้ใครก็ชอบครับ
แต่ถ้าถามว่าให้ทุกคนทำเอง

ถามว่ามันมันก็เป็นค่าใช้จ่ายแหละครับแต่ว่า
ก็อย่างที่บอกครับมันก็มันก็แลกมาด้วยสิ่งที่

ดีใจที่ครอบครัวให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่

แม้จะถูกคุณพ่อเคี่ยวเข็นหนักขนาดไหนก็ตาม
ถือเป็นแรงผลักดันในการก้าวตามความฝัน
รู้สึกดีที่พ่อดูแลเรามาตั้งแต่เกิด

ขอบคุณที่พาให้แกเป็นนักแบดระดับโลก

น้องไอดินนั้นเพิ่งออกมาเรียนโฮมสคูลอยู่ที่บ้าน

จะได้โฟกัสเรื่องการฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่

พุ่งเป้าไปที่การเป็นนักกีฬาอาชีพเลยนะครับ
เพราะว่านักกีฬาเนี่ยจากเด็กไปจนอายุ

เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายจะเจริญเติบโตได้เต็มที่ครับ

แน่นอนถ้าเราจะซ้อมเต็มที่ด้วยเนี่ย
มันก็ต้องตัดเวลาสักอย่างหนึ่งไป

ซ้อมเต็มที่พักผ่อนเต็มที่

โอ้โห สี่อย่างมันผมว่ามันมากไป
คือคือถามว่าท้อไหมเนี่ยครับ

มันเป็นความสุขที่ได้นั่งดูมากกว่า
ที่ได้นั่งดูพัฒนาการของเขาในแต่ละวันนะครับ
ส่วน สุดท้ายแล้วอะ

จากนั้นผมได้ตามไปดูการฝึกซ้อมของน้องไอดิน

เพราะทราบว่าต้องเร่งพัฒนาฝีมือ
ในการพิสูจน์ตัวเองในระดับที่สูงขึ้นในอนาคต
โดยโค้ชเมาส์ซึ่งดูแลน้องไอดินตั้งแต่เริ่มต้น

ถึงการตัดสินใจเลือกเส้นทางให้กับลูกครับ
คุณพ่อน้อยดินนี่มีความบ้าอยู่ในตัว
ก็คือ เลือกที่จะ เอาแบดมินตัน เป็นหลัก
ซึ่งสำคัญเนี่ยเรียนก็ต้องลดน้อยลง ใช่ไหมครับเนี่ยครับ
หัวใจหลักของนักกีฬาที่จะไปประสบความสำเร็จ
ในระดับนานาชาติ
วันนี้เดี๋ยวเราลาไปด้วยลีลาการดวลแบดมินตันนะครับ
ระหว่างผมกับน้องไอดินว่าใครจะเหนือชั้นกว่ากันครับ
แม่โดนเด็กตบไปขนาดนี้เล่นเอากลับบ้านไม่ถูกเลยละครับผม
ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณอาร์ตและน้องไอดิน
ประสบความสำเร็จในเส้นทางสายแบดมินตันนะครับ

ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน